เราก็จะเห็นการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะ
เพื่อรำลึกถึงราชินีลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
และเมื่อปีที่แล้วก็ได้เห็นภาพความรักความอบอุ่นของคนในครอบครัว
เช้าวันนี้ก็เลยจะมาคุยกับคนในครอบครัวกันหน่อยค่ะ
คุณไกรสอนลีละเมคินและคุณสรภพลีละเมคินค่ะ
คุณพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเพชรค่ะ

คุณพ่อแล้วก็จะเรียกว่าพี่เพชรหรือว่าน้องเพชรดี

ตอนนี้โตเป็นนุ่มแล้วอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้

ปีคุณผู้ชมขาเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดนะครับ
มีนาคมและต้องบอกว่าเป็นวันพิเศษด้วย
เป็นครั้งแรกในรอบสิบปีเลยใช่ไหมคะ
ที่ได้มีการอยู่ด้วยกันร่วมวัน
คือที่ดีที่ดีใจที่สุดนะครับ

แต่ต้องการแค่ความอบอุ่นที่อยู่ที่อยู่ภายในครอบครัวนะครับ
ซึ่งเมื่อวานได้ทั้งป๊านะครับ
แล้วก็ได้ทั้งทางญาติทางน้านะครับ

แล้วก็ มาโวยพรวันเกิดกัน

แต่คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อมีของขวัญให้น้องเพชรด้วยนะ
ใช่ไหมคะวันเกิด จะถามตอนนี้เลยใช่ไหม ก็ยังไม่ได้
บอกใครนะครับ ขอเป็นรายการแรกแล้วกันอะ ผ่านมาหลาย ค่ะ
ขอจริงป๊าต้องให้อะไรก็ได้นะความจริง
จะซื้อคอนโดให้เขา อ่าจะ ได้ไปอยู่เป็นสัดเป็นส่วนหน่อย ก็ บอกเขาละตั้งแต่เมื่อ วานละบอกเขาละบอกเขา ละ อ๋ อ ค่ะ อืมเพราะค่ะ ค่ะ

ปิดรับสมัครแล้วคุณผู้ชม
เชอรี่ถามมีกี่ห้องนอนนะฮะ

น้องเพชรบอกว่ามีห้องน้ำว่างอยู่

แต่เมื่อวานนี้คุณพี่เพชรนะคะ
แล้วก็คุณพ่อเดินทางไปวัดทัพกระดาน
ไปไหว้คุณพุ่มพวงที่สาราริมน้ำด้วย

เหมือนกับกลับมาเป็นครอบครัวใหญ่อีกครั้งหนึ่งเลย
คือความรู้สึกผมมันดีใจมากครับดีใจมาก
แล้วก็อยากจะบอกว่าคือต้องขอบคุณนะครับ
ขอบคุณไปถึงไปถึงทางป๊าป๊านะครับ

ที่ทุกคนอยากจะมาอวยพรวันเกิดผมเมื่อวานนะครับ

ต่อหน้าหมาม้าสำคัญที่สุด ใช่ครับค่ะ
แล้วก็รู้สึกได้ครับ
ว่าเมื่อวานคุณแม่ก็มาด้วย

เพราะว่าทุกปีก็จะได้เห็นความรักที่คนไทย

แล้วก็เป็นความพิเศษมากยิ่งขึ้นทุกปีด้วย
คุณพ่อค่ะพูดถึงพูดถึงความรู้สึกนี้หน่อย

ที่ จะลงผลงานของคุณผึ้งเนาะ
ไม่ว่าจะจากไป ยี่สิบสี่ ปีแล้ว

คนโตคุณแม่พึ่งน้าพึ่งยายพึ่ง

เราสองคนจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ที่จะสืบสานชื่อเสียงพุ่มพวงดวงจันทร์ให้คงทนต่อไปครับ
เดี๋ยวช่วง เดือน มิถุนายน ค่ะ น้องเพชรล่ะคะในฐานะทายาท ด้วย ค่ะ ครับ

ขอบคุณไปถึงแฟนๆนะครับ ของคุณแม่นะครับ อืมค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณที่รักพวกเรานะครับ
แล้วก็ให้ความเมตตาพวกเราเหมือนกับเป็น
ญาติมิตรนะครับเหมือนกับเป็นครอบครัวนะครับก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ก็ขอบคุณที่ความรักตรงนี้ยังไม่เสื่อมหายไปครับ
แล้วคุณพ่อพูดถึงเรื่องของเพลงของคุณพุ่มพวงด้วย
ลิขสิทธิ์เพลง ของคุณพุ่มพวง อืม

อ่าครับมันที่เป็นข่าว

ดราม่ากันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วค่ะ
ที่บอกว่าเพชรรับมาแล้วมรดกสามร้อยล้าน

แค่นี้น้องเพชรก็รับโทรศัพท์ไม่ไหวแล้วสาวๆ

มูลค่าการตลาดช่วง สองสาม ปีแรกอืม
สมัยนั้นมีหนังสือพิมพ์มีนิตยสาร
บางคนไปเลขาข้อมูลมา สามปีแรกไม่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรของของคุณพึ่ง ค่ะ ค่ะ
ออกวางขายก็อยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย ล้านบาทผมพูดประมาณนี้ อืม ค
แล้วส่วนที่ผมยกลิขสิทธิ์ทั้งหมด
ลิขสิทธิ์เนี่ยความจริงมันเป็นของบริษัทเทปแต่ละบริษัทที่ คุณพึ่งร้องเพลงด้วย ค่ะ
แต่ว่ามันมีว่าแต่ละบริษัทเนี่ยคุณเพิ่งทำสัญญาไว้
จ่ายมวนละห้าบาทห้าบาทห้าบาทแก่แก่คุณพึ่งหลังจากเสีย ชีวิตไป อืม
และขณะนี้ผมมอบตรงนี้ให้กับเพชรทั้งหมด อื
โดย ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมา ผมไม่ได้แบ่งมาเลยสักบาทเดียว

จะมาบอกประชาชนแฟนคลับแฟนเพลงให้ทุกๆท่าน

คุณเพิ่งขายสมัยก่อนยี่สิบกว่า ปี ค่ะ
ถ้าทุกท่านร่ำรวยแล้ว ผมไม่เคยเรียกร้องท่าน

เหมาะสมที่จะได้รับตรงนี้นะครับ
ก็ขอให้เมตตาลูกด้วย

คือตอนแรกคือผมไม่เคยนึกถึงเรื่อง

รู้สึกเห็นเห็นใจป๊ามาก

คือคนก็จะพูดต่างๆนานานะครับไปในทางลบเลย
เหมือนกับว่าประมาณว่าป๊ามุบมิบบ้างป๊า อมเงินบ้างหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะฮะ
คือตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่ายังไงเพราะว่าหลายคนก็พูดมานะครับ
แล้วก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาป๊าก็เอาเอกสารมาให้ดูว่า
ความจริงป๊ามีทั้งพินัยกรรมทั้งเรื่องลิขสิทธิ์
คือหลาย ๆ เรื่องที่สิ่งที่ป๊าเขาก็ควรควรจะได้นะครับ
แต่ก็ป๊าไม่เคยออกไปเรียกร้องป๊าไม่เคยออกไปพูดเลยนะครับ
ทำให้ผมรู้สึกเห็นใจแล้วก็ สงสารป๊ามากๆเลยครับตรงนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งเลยที่ทำให้คุณเพชรได้รู้ความจริง
ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรมันปิดมาไว้ตั้งหลายปี
คุณใครสอนแล้วทำไมไม่เปิดให้ลูกรู้
จะได้ไม่มีใครเข้าใจผิดกันมาตั้งหลายต่อหลายปี
ก็อย่างว่านะครับช่วงนั้นเมื่อก่อนมันมันข่าวมันแรง
แล้วก็พูดไปก็คงไม่มีคนฟังเท่าไหร่ ก็รอเวลาเป็นเครื่องตัดสินก็แล้วกัน อืม
ผมเองรู้ตัวว่าผมทำอะไรไป คุณเพิ่งรู้ว่าผมเป็นคนยังไง
ลูกรู้ว่าผมรักเขาขนาดไหน แค่นี้พอจะเป็นข่าวเสียหายยังไง ค่ะ

แล้ววันนี้ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าข่าวคราวที่เขาพูดกันในแง่ลบนั้น

ขอพูดถึงเรื่องของการจัดงานรำลึก ยี่สิบสี่ ปีของคุณพุ่มพวงหน่อย
ในปีนี้คุณพ่อค่ะจะมีความพิเศษจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะ

พ่อลูกร้องเพลงคู่กันด้วย
ปีที่แล้วว่าพิเศษแล้วปีนี้ต้องพิเศษกว่านะพ่อนะ
ถ้าเป็นไปตามที่เรา ได้คุยกันไว้เนาะ ค่ะ
ตอนนี้ยังยังขอปิดเป็นความลับ
มีเซอร์ไพรส์หลายอย่าง อีกแล้ว นิดนึงนิดนึง

ถ้ามันเป็นไปตามที่เรา กำหนดไว้ กำหนดไว้
จะเป็นอะไรที่พิเศษอย่างมากมาย

ปีนี้ถ้ามีโอกาสไปแน่นอนค่ะ

และเห็นบอกว่าจะมีการทำพิพิธภัณฑ์เหรอคะคุณพ่อคะ
ของของ แม่พึ่ง นะคะให้คนรุ่นหลังได้เห็นใช่ไหมคะน้องเพชรคะ ทั้งหมด คือ
มันยังเป็นแค่ไอเดียนะครับเป็นแค่ไอเดีย ที่ผมคิดว่า อืม
ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมอยากจะทำเป็นพิพิธพิพิธภัณฑ์แล้วก็มีทั้งเสื้อผ้า
แล้วก็อุปกรณ์ของใช้ต่างๆ ที่แม่ผึ้งมีสมัยนู้นนะครับ
แล้วก็ หุ่นขี้ผึ้งด้วยที่เหมือนจริงที่สุดนะครับ หุ่น
หุ่นขี้พึ่งตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวแล้วคะ อ่า
เยอะมากต่างจังหวัดก็มีคนสร้างคนที่สร้างหลาย
ที่วัดภาษีก็มีหนึ่งตัวแล้วอีกเยอะแยะ
เอาเราคุยกันไว้ว่าแล้วก็กับแฟนเพลง
กับผู้ใหญ่บางท่านบอกว่าถ้าเราจะสร้างครั้งนี้
ขอเป็นครั้งแรกที่เราสร้างร่วมกันแล้วก็เป็นครั้งสุดท้าย

เพราะว่ามันสร้างมาแต่ละหุ่นไม่เหมือน
ครับคือ คือบางหุ่นจะเหมือนเกือบเหมือน ก็อยากจะ
บางบางหุ่นก็ มันมันก็ยังไม่เหมือนอยู่ดี ค่ะ
นะฮะครับผม แต่ความรู้สึกต้องถามก่อนว่าความรู้สึกของพี่เพชรเองเนี่ย
ตอนมองหุ่นคุณแม่เนี่ยรู้สึกว่าคุณแม่อยู่กับเรา
ในหุ่นตัวไหนมากที่สุด
ถ้าในความคิดของผมนะครับผมมองว่าอาจจะเป็น
หุ่นของผมที่ผมสร้างขึ้นมานะครับที่วัดภาษี
เพราะว่าคือผมเอาเท่ากระดูกของคุณแม่อยู่ตรงนั้นด้วยอะไร

หลายๆคนนะ ก็ใคร เคารพใครศรัทธาก็พุ่มพวงดวงจันทร์ ค่ะ ค่ะ

นั่น ค่ะ เดี๋ยวไปติดตามที่งานรำลึก ยี่สิบสี่ ปีของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ค่ะค่ะครับ